สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะในช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันพระใหญ่แล้วนะคะ
หลายๆคนค่ะคงวางแผนในเรื่องของการทำบุญไว้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะออกจากบ้านไปทำบุญในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับในเรื่องของสุขภาพสักเท่าไหร่นะคะ
ในวันนี้ค่ะหมอไก่มีวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาของคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะที่สามารถทำได้ง่ายๆทำอยู่ที่บ้านของคุณเนี่ยแหละค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะคุณจะต้องเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในแง่ของหน้าที่การงานค่ะแต่คุณไม่ต้องหวั่นใจไปนะคะเพราะว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะเช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าไฟค่ะหรือว่าจะเป็นการทำบุญช่วยเหลือผู้ที่เขาพิการทางสายตาก็ได้ค่ะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์โดยตรงค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะดวงชะตายังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะยังไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องหนักใจนะคะก็ถือว่าดวงการงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้เลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือมูลนิธิวัดหรือว่าหน่วยงานการกุศลนะคะโดยวิธีการโอนเงินไปค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญนะคะจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยราบรื่นนะคะเวลาที่เจออุปสรรคก็สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะในช่วงนี้ค่ะจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเจอกับโจทย์ยากในชีวิตนะคะแต่ว่าฟังแล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะเพราะว่าอีกไม่นานดวงชะตาจะดีขึ้นนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์นะคะหรือว่าในเรื่องของการงดทานเนื้อสัตว์นะคะทานเจทุกวันอังคารซึ่งเป็นวันเกิดของคุณจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ค่ะถ้าสมมติว่าหวังในเรื่องของงานความสำเร็จแบบเล็กๆก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณหวังในเรื่องของงานใหญ่เมกะโปรเจกต์อะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาต้องอดทนรอต่อไปค่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะแต่ว่าต้องใช้เวลากันสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือ
ก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวงและเป็นการต่อชะตาให้กับตัวของคุณเองค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะถือว่ายังมีความก้าวหน้าดียังมีความสำเร็จแบบเล็กๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเรื่องที่ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งก็คือเรื่องของการเงินค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะดวงมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายกันสักนิดหนึ่งนะคะส่วนวิธีการทำบุญเสริมดวงของคนที่เกิด
ในวันพฤหัสบดีค่ะทำได้ง่ายๆเลยนะคะก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นั่นเองค่ะบทสวดมนต์ที่หมอไก่อยากจะแนะนำคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั่นก็คือบทมหาจักรพรรดินะคะหรือว่าพาหุงมหาการค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ดีนะคะขอแนะนำว่าให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะบูชาหลวงพ่อโสธรนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีองค์หลวงพ่อโสธรอยู่ที่บ้านค่ะขอแนะนำว่าให้ท่องคาถา
ดีกับตัวของคุณเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ จริงๆดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยเรียกได้ว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยค่ะก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์เนี่ยอดทนอีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยดวงชะตาก็จะดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่ามีอีกเรื่องนึงค่ะที่เรียกได้ว่าทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยชื่นใจ
อย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ ที่คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ หมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ฟังเทศน์ฟังธรรมออนไลน์นะคะ ในช่วงเช้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ในช่วงก่อนนอนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการสร้างบุญบารมีให้กับดวงชะตาของคุณได้อย่างดียิ่งค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเหนื่อยจริงนะคะเพราะว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยต้องทำด้วยตัวของคุณเองไม่มีตัวช่วยนะคะจะไปขอไหว้วานให้คนอื่นช่วยเหลือเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ การบริจาคผ้าดิบนะคะ หรือว่าการบริจาคเงินเพื่อสร้างหรือซ่อมเมรุนะคะ แต่จะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงค่ะ เวลาที่คุณบริจาคเงินนะคะ ให้ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์โดยตรงนะคะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญนะคะที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณสามารถทำได้ตลอดทำได้ทุกวันนะคะยิ่งทำบ่อยๆได้ก็จะยิ่งดีต่อดวงชะตาของคุณนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ขอลาไปก่อนนะคะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ